อยากให้แก้ปัญหาเรื่องจุดอ้อย

ผมถามหน่อยว่าใครจะรับผิดชอบ

แม่เพิ่งอยู่คนเดียวดีที่แม่ไม่เป็นไร
ถ้าแม่ผมเป็นอะไรขึ้นไปนะผมถามมาว่าใครจะรับผิดชอบ ครอบครัวของผม

โปรดติดตามตอนต่อไป